คุณผู้ชมคะโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อมูลนะคะว่ารับบริจาคเงิน
ช่วยเหลือครอบครัวเจอจานซึ่งสมาชิกของครอบครัวนั้น

เพราะว่ามีสมาชิกของครอบครัวนั่งอยู่ในรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุค่ะ
เป็นคนโพสต์ข้อความค่ะขอความช่วยเหลือในโลกออนไลน์
บอกว่าลูกสาวของเธอเป็นเพื่อนกับนางสาวสุดาพรเจือจานหรือน้องออม
หนึ่งในผู้เสียชีวิตหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
ทางคุณพ่อของนางสาวสุดาพรไม่มีเงินค่าทำศพ
อยากให้ผู้ใจบุญช่วยเหลือครอบครัวนี้
หลังจากที่มีการแชร์ข้อความนี้นะคะ
ชาวเน็ตก็ช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องมีคนบริจาคเงินเข้าไปเป็นจำนวนมากค่ะ
คุณนัทวดีซึ่งเป็นคนตั้งต้นขอรับบริจาคให้กับครอบครัวเจอจาน
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะว่า
ลูกสาวของเธอเรียนอยู่กับน้องออมที่โรงเรียนพระแม่มารีสาธร
ซึ่งก็ครอบครัวของน้องออมนั้นค่อนข้างลำบากค่ะคุณผู้ชม
คุณพ่อของน้องออมเพิ่งผ่าตัดหัวเข่าสองข้าง
ไม่ได้เดินทางไปด้วยในวันเกิดเหตุ
หลังเปิดรับบริจาคมีผู้ร่วมโอนเงินไปช่วยเหลือครอบครัวเจือจาน
กว่า หกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ตอนนี้ปิดรับการบริจาคแล้ว
ซึ่งจะนำเงินทั้งหมดไปมอบให้กับครอบครัวช่วงค่ำวันนี้ล่ะค่ะ
ที่วัดช่องนนทรีและถ้าใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวเจือจานเพิ่มเติม
ก็สามารถบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย
เลขบัญชี ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ชื่อบัญชีนายคำมีเจือจาน
ซึ่งเป็นพี่ชายของน้องออม คุณผู้ชมคะครอบครัวเจือจานเขานั่งมาในรถกระบะที่ถูกรถตู้พุ่งชนนะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตก็ประกอบไปด้วยนางสาวสุดาพรเจือจานอายุ สิบแปด ปี
นางพันธ์เจือจานอายุห้าสิบสองปี
และเด็กชายสุภกฤษเจอจานอายุหนึ่งขวบค่ะ